เป็นเนี่ยเป็นภรรยาหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงาน
แล้วก็ถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยยิงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่า เขาเสียชีวิตวันเดียวกับวันเกิดลูกชายอายุครบสองขวบ
ทำให้ลูกชายก็ ต้องกำพร้าในทันทีนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังการสัมภาษณ์ทางภรรยา
คุณผู้ชมครับผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณธวัชชัยแทร่เท้านะครับ
อีกหนึ่งคนนะคุณธวัชชัยเนี่ยเสียชีวิตที่อิสราเอล
ภรรยานั้นออกมายืนยันนะครับว่าสามีเสียชีวิตครับ
ถึงแม้จะยังไม่ปรากฏรายชื่อเป็นทางการก็ตาม
แต่ว่าทางภรรยาของคุณธวัชชัย
ชื่อคุณสุนิตานะครับได้รับคำยืนยันจากเพื่อนสามีครับ
บอกว่าคุณธวัชชัยเนี่ยเสียชีวิตวันเดียวกับวันเกิดลูกชาย
แล้วลูกก็อายุน้อยอยู่เลยฮะสองขวบครับคุณผู้ชม
เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาคือวันแรกที่เปิดฉากถล่มเลยเนี่ยนะครับ
วันเกิดเหตุเธอวีดีโอคอลพูดคุยกับสามีอยู่เลยครับได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด
ดังสนั่นหวั่นไหวนะสามีเนี่ยไปยืนชี้ให้ดูครับว่า
จรวดมันมาจากทางนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ระหว่างทำงานอยู่นะครับ
จรวดก็ตกลงมาสามีก็ยังรอดมาได้ หลังเลิกงานครับพอกลับ
แคมป์ที่พักเนี่ยสามีอวยพรวันเกิดลูกชาย
สัญญาบอกว่าหากเงินเดือนออกครับเดี๋ยวจะซื้อของเล่นให้ลูกชาย
หลังจากนั้นได้ยินเสียงระเบิดใกล้แคมป์ สามีบอกว่าเดี๋ยวขอตัวก่อน
ไปหาอะไรกินหิวนะฮะไปต้ม มาม่า สามีเนี่ยบอกว่า อืม อืม
หากเกิดอะไรขึ้นจะได้เตรียมตัวให้พร้อมหนีเอาตัวรอด
หลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลยคุณผู้ชมครับ จนกระทั่งมาทราบข่าวจากเพื่อนสามีที่เห็นเหตุการณ์นะฮะบอกว่าขณะสามีนั่งกินข้าวกับเพื่อนคนงานรายอื่นครับกลุ่มติดอาวุธบุกเข้ามาขว้างปาระเบิด
ใส่กลาดยิงคนงานครับสามีเนี่ยโดนยิง
ที่ขาและเอวแต่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะกลุ่มติดอาวุธครับ
ลากออกมาขออภัยจริงคุณผู้ชมอันนี้เนื้อหามันรุนแรงนะแล้วก็ยิงซ้ำ
จนเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางภรรยาฮะ
แต่ก็มีคนยืนยันหลายคนแล้วใช่ไหม ค่ะ เขาบอกว่าเสียแล้วจริงๆ คือสมองนี่เขาดูนี่หัว
หายไปข้างนึงแล้ว บางคนว่าเขาจะถ่ายรูปมาให้ดู
แต่มันไม่น่าดูเขาก็เลยไม่ถ่าย เขามาค่ะ เขาบอกว่า ยิงตรงที่ขาแล้วก็ตรงที่เอว
แล้วก็ตรงที่หัวหัวกระจายหมดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมครับบางกรณีที่ไปทำงานที่อิสราเอล
นะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันสูงรวมแล้วเนี่ยก็หลายหมื่นเกือบแสนบาง
เคสเป็นแสนก็มีนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันภาระหนี้สินครับคุณผู้ชม
สามีกู้ยืมไปค่าใช้จ่ายเดินทางไปทำงานในอิสราเอลทางบ้านก็ฐานะยากจนนะ
คุณสุนิตาบอกนะครับแล้วก็เรื่องของศพสามีครับที่อยากจะได้ศพกลับมา
ประกอบพิธีทาง ทางศาสนาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้น
นะครับขอแสดงความเสียใจด้วยครับที่สลดไปกว่านั้นก็เสียชีวิตวันเดียวกัน
กับวันเกิดลูกชาย วัยสองขวบนะ อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีที่อุดรธานี
ใช่ไหมคะ ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องผู้เสียชีวิตเนี่ยมีรายงานคนไทย
เสียชีวิตแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เป็นชื่อที่ทางการบอกมานะครับเป็นการยืนยัน
จากทางญาตินะครับมีคุณสมควรพันธ์สะอาดนะครับจากนครพนมคุณไกรสอนอรัญถิต
จากอุดรธานี คุณดัวแซ่ย่างจากเชียงราย คุณนันทวัฒน์ปิ่นใจสกลนครนะครับ
คุณธวัชชัยแซ่เท้าจังหวัดน่านคือท่านนี้ คุณจักรพงษ์จันทรเสนาครับ
จากอุดรธานี คุณอนุชาโสภากุลจากอุดรธานี และคุณธีรพงษ์กลางสุวรรณจากอุดรธานี
ครับราย ชื่อแปดท่านนะ นะที่มีการยืนยันจากทางญาตินะครับวันนี้เลยนะสิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทุกท่านด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ที่คุณกายเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือภรรยาที่สูญเสียสามี แต่ว่ามีอีกหนึ่งท่านค่ะ ก็คือคุณเพนอินทนู
อยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานสูญเสียลูกชายคุณผู้ชมคะ
คุณเพลเนี่ยเป็นแม่ของนายไกรสอนอารันถิตหรือว่านายเหลย
เป็นหนึ่งในแรงงานชาวไทยที่อิสราเอล
ซึ่งวันนี้ก็บอกกับทีมข่าวบอกลูกชายเสียชีวิต
จากเหตุการณ์ในอิสราเอลแล้ว
ลูกชายถูกยิงในห้องหลบภัย
พร้อมกับแรงงานไทยหกศพด้วยกันนะคะ
เพลเนี่ยเปิดใจบอกว่าได้คุยกับลูกชายครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ลูกชายเนี่ยบอกกับเธอบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะกลับไทยแล้ว

ตอนนี้เธอเนี่ยเตรียมของบวชบางส่วนเอาไว้แล้ว
แต่เธอก็ตัดเพาะกับผู้สื่อข่าวนะ
บอกไม่มีบุญวาสนาได้เกาะชายพระเหลืองลูกชายอะค่ะ
ก็ตกใจเสียใจมากหลังจากทราบข่าว

หลานสาวสองคนก็ต้องสูญเสียพ่อด้วย
รวมถึงภรรยาของนายไกรสอนก็สูญเสียสามี
เพราะฉะนั้นอยากขอความช่วยเหลือลูกชายรัฐบาล
ให้นำศพลูกชายกลับมาประเทศไทยด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ว่าพากันหลบอยู่ในหลุมหลบภัยปลอดภัยดี
แต่พอได้สองสามมื้อหลานชายที่อยู่เมืองไทย

กับไอ้สถานทูตกงสุลน่ะ
ให้เขาไปพาทหารเขาไป
เชื่อมั่นว่าลูกชายเสียชีวิตบ่ครับ
ในเมื่อเขาเจ้ายืนยันมาขนาดนี้แล้วก็ยังเชื่อมั่น

กลับมาอยู่นำลูกนำเต้านำแม่
คุณผู้ชมคะมันมีอีกหนึ่งมุมมองค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ รอดขณะที่ เพื่อนร่วม งานเป็นทรงจำ ได้ ถึง
เขาต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปหกคนด้วยกัน
คือท่านนี้นะคะคือคุณอนุชาบุญยสารเป็นชาวนครราชศรีมา
ซึ่งวันนี้เราได้วีดีโอคอลคุยกัน
แล้วเล่าให้เราฟังบอกว่านายจ้างเนี่ยได้รับการยืนยันจากทหาร
ที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ในฉนวนกาซ่า
แล้วก็พบว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นแรงงานชาวไทยนะคะ
เขาบอกเขารู้จักทุกคนเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
แต่ว่าพักกันอยู่คนละตึกก็ทำงานอยู่ในฟาร์มเลี้ยงบัว

ผู้เสียชีวิตหกรายเป็นชาวอุดรธานี
ศพเป็นชาวสกลนครหนึ่งศพนะคะรู้จักทุกคนนะคะ
แล้วเล่าให้เราฟังว่าตอนเกิดเหตุเขาหลบอยู่ในห้อง
แต่หูได้ยินเสียงปืนตลอดเวลา
ตอนนี้อบพยพออกมาจากพื้นที่แล้ว

เพราะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยยังแฝงตัวอยู่อาจจะยังแฝงตัวอยู่
แล้วก็เมื่อวานหัวหน้าฟาร์มวัวที่เป็นชาวอิสราเอล
ออกไปให้อาหารวัวก็ถูกยิงเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง
ส่วนเพื่อนร่วมงานหกศพชาวไทยที่เสียชีวิต

แต่เท่าที่รู้ก็คือเขายังไม่ได้เคลื่อนออกมา ครับ
มาทำงานที่นี่ประมาณสองปีแล้ว

เขาบอกปกติมันก็มียิงนะแต่ว่ายิงบนน่านฟ้าเข้ามา
แต่ครั้งนี้มีทางภาคพื้นดินเข้ามาด้วยก็ไม่ทันตั้งตัว
ตอนนี้อยากกลับบ้านมากที่สุดประสานไปยังสถานทูตแล้ว
ในส่วนของคุณอนุชาเนี่ยคาดว่าจะได้บินกลับในสัปดาห์นี้ค่ะ ครับ

ผมก็เลยโทรถามหัวหน้า ครับ
หัวหน้าคนงานที่อยู่ตรงที่อยู่ตรงนี้

ก็บอกว่าตายตายชัวร์ แต่ว่า
แสดงว่านายจ้างเขายืนยันเนาะ อ่า นายจ้างตอนนั้นยัง

รอบนึงก็เลยบอกว่าเรียบร้อย ก็เลยว่าเขาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยตาย

คนนี่ คนบ้านใดแน่พี่ฮู้บ่
อุดรห้าคนครับ สกลนครหนึ่งครับ